แต่เคสนี้สิคะ ลูกชายวัย สี่สิบหก ปี เอามีดปอกผลไม้อะค่ะ
เสียบเข้าไปที่หัวใจของแม่วัย แปดสิบเอ็ด ปีตอนที่แม่นอนดูทีวีอยู่
เสียชีวิตคาที่ ถามว่าทำไมลูกถึงทำแบบนั้น
เดาไม่ยากคุณผู้ชมติดยาไงคะ
ขอเงินแม่แล้วไม่ได้ เอามีดปอกผลไม้แทงแม่จนตายเลยนะคะ
นี่ตำรวจสพโพทองเขาได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกแทงตายค่ะ
ก็รีบลงพื้นที่ไปที่ตำบลบางพลับอำเภอโพทอง
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะคะแต่ว่าผู้ตายนอนอยู่ที่ชั้นล่าง
ผู้ตายคือนางจิราภาบุญเลิศอายุแปดสิบเอ็ดปี
มีร่องรอยถูกของมีคมแทงเลือดนี่ไหลนอง

ได้คุยกับหลานชายของบ้านหลังนี้นะคะนายสุภโรธวัยยี่สิบห้าปี

คือตัวเขาพ่อเขาแล้วก็ย่า

พอกลับเข้าบ้านก็เห็นว่าย่าเนี่ยเลือดไหลนองถูกแทงตายไปแล้ว

เห็นบอกว่าหนีไปทางลำท่าแดงนะคะตำรวจก็ลงพื้นที่ติดตามจับกุมค่ะ น้องมีศักดิ์เป็นหลานใช่ไหม เป็นหลานหลานคือลูกพี่ลูกน้องหรือพ่อพ่อเป็นอะไรกับทาง พ่อเป็นลูกเราก็ศักดิ์เป็น หลานพ่อเรามาเจอตอนไหน สิบประมาณห้าโมงตรงนะที่เรามาเจอนะ ตอนนั้นเคอยู่ไหม พ่อเป็นลูก ห้าโมง
มีข้อมูลนะคะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้ามาตรวจสอบกับนายสมชายปั้นงามผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
เขาเล่าให้ฟังว่าในเคคนนี้มีประวัติติดยาเสพติดค่ะ
เคยถูกจำคุกแต่ว่าพ้นโทษออกมาพักหนึ่งแล้วนะคะ
ก็เลยเหมือนคล้ายแบบ จะขอตังค์แม่อะไรต่ออะไรตลอด
แม่เขาก็เป็นคนรักลูก บางทีมาอย่างนี้
บางทีก็ไม่เจอตัวแกเจอแต่ลูกถามอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร เบื้องต้นเพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังนะคะ
ว่านางจิรภาผู้ตายเนี่ยเคยถูกนายเคทำร้ายมาก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะว่าขอเงินแล้วไม่ให้ค่ะ
รู้อยู่แล้วจับโดนจับประจำ เคยตอนนั้นถามเขาหน้าตาเขาเขียวหมดเลยโดนลูกชายก็ขอตังค์ไม่ให้มันซ้อมแล้วเขาก็ไปแจ้งตำรวจให้มาเอาไป เที่ยวหนึ่ง เออที่ เที่ยวมันหลายเที่ยวแล้ว เข้าออกจะเป็นสิบเที่ยวแล้ว บาปกรรมจริงๆ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ